จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลที่ชื่อว่าสารวัตรสัวนะครับ
สารวัสสัวนั้นเป็นที่รู้จักมาเพราะว่าคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาบอกข้อมูลนะครับ
ว่าบุคคลบุคคลนี้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจสีเทา
แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันระดับไซส์แอล
เขามีธุรกิจในบริษัทเขาในเครือเป็นสิบบริษัทนะครับคุณผู้ชม
แล้วเขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้ได้อย่างไร
เจ้าตัวเองล่าสุดมีความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ว่าขอบคุณที่โปรโมทให้ฟรี
สารวัสสัวมีที่มาที่ไปอย่างไรเส้นทางรวมทั้งประวัติเขาเป็นที่รู้จักขึ้นมาถึงวันนี้ได้อย่างไร
ไปเจาะประเด็นกับเรื่องนี้พร้อมกันครับ สั่นสะเทือนวงการสีกากีกับชื่อของ
พันตำรวจโทวัศวัฒน์มุขรสกุลตำแหน่งสารวัตรฝ่ายโยธาธิการสองกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุงที่โดนนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังออกมาแฉลากไส้ว่าเกี่ยวพันกับพนันออนไลน์ที่มีเงินหมุนเวียนกว่าหมื่นล้านกับวาทกรรม
หลังเรื่องนี้เป็นข่าวต้นสังกัดมีคำสั่งให้สารวัตรสัวออกราชการไว้ก่อน
หลังถูกกล่าวหากระทำความผิดวินัยร้ายแรง
สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนขณะที่เจ้าตัวหายเข้ากลีบเมฆ
ข้อมูลทุกอย่างพลั่งผูออกมาจากปากนายชูวิทย์ซัดเบื้องหน้าเบื้องหลัง
กล่าวหาว่าเป็นนายบ่อนมีความเชื่อมโยงกับพนันออนไลน์และมีเครือข่ายที่ใช้คำเรียกว่า
องค์กรอาชญากรรมอย่างเป็นระบบชูวิทย์ยกตัวอย่างสิบบริษัทที่ระบุว่าเป็นแหล่งฟอกเงินวงพนัน
พาดพิงว่าทำทั้งทั้งที่ยังอยู่ในยศตำแหน่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และย้ำว่าในยุทธจักรนักพนันรู้จักสัวแห่งเป็นต่อกรุ๊ปกันทั้งนั้น
ปัญหาคือสัวเป็นนายตำรวจและยังเป็นนายบ่อนด้วย
จึงทำให้ยากต่อการตรวจสอบและติดตาม
อีกทั้งยังเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ประวัติของสารวัตรสัวหรือพันธ์ตำรวจโทวัศวรรษมุครสกุล
ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อย
เป็นคนจังหวัดจันทบุรีได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจ

ยุคของพลตำรวจเอกวิเทียนพฤษโภษีเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นรองสารวัตรกลุ่มงานสนับสนุนคดีเทคโนโลยี บกปอท.
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เป็นสารวัตรฝ่ายอำนวยการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจ
เมื่อมีคนออกมาเขย่ากลมปทุมวันทางต้นสังกัดก็ถึงกับนั่งไม่ติด
พลตำรวจโทจิรภพสั่งการให้กองปราบจัดทีมแกะรอยสารวัตรสัว
ตั้งชุดทำงานขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงตรวจสอบทรัพย์สิน
ตรวจสอบบริษัทและบุคคลต่างที่เกี่ยวพันกัน
โดยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถึงกับลั่นไม่หวั่น
แม้สัวจะอ้างมีเพื่อนร่วมรุ่นเป็นลูกหลานอดีตผบตร.
และมีความสัมพันธ์กับคนใหญ่คนโตระดับนายพล
ล่าสุดสารวัตรสัวออกมาปรากฏตัวผ่านโลกออนไลน์โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
เป็นภาพขณะอยู่ตุรกีพร้อมระบุแคปชั่นว่า
ขอบคุณมากสำหรับการทำตลาดให้ฟรีขอให้ทำต่อไป
ช่างท้าทายความจริงจากปากนายชูวิทย์และพิสูจน์ศักดิ์ศรีตำรวจไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน